ขาดวิตามินบีหนึ่งชื่อนี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงโรคเหน็บชาอาจจะพอเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น
แต่วันนี้ครับไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปทำความเข้าใจให้มากขึ้นไปอีกนะครับว่า
เหน็บชานี้รุนแรงแค่ไหนสาเหตุเกิดมาจากอะไร
และจะป้องกันได้อย่างไรติดตามพร้อมกันครับ
วิตามิน บี หนึ่ง หรือชื่ออย่างเป็นทางการคือไทอามีน
เป็นวิตามินที่ละลายในน้ำช่วยในการทำงานของระบบประสาทนะครับ
โดยเฉพาะประสาทกล้ามเนื้อหัวใจและการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต
ต้องได้รับจากการรับประทานอาหารเท่านั้น
โดยจะพบมากในข้าวกล้องข้าวซ้อมมือ
และธัญพืชถั่วชนิดต่างเช่น
งาขาว งาดำ ถั่วเหลือง ไข่แดง หมู

อาหารที่หาได้ในทะเลก็คือปลาทูนั่นเองครับ
นอกจากนี้มีอาหารบางประเภทที่เมื่อรับประทานมากเกินไปนะครับ
จะเข้าไปทำลายวิตามินบีหนึ่งในร่างกาย
เช่นปลาน้ำจืดหอยลายและปลาร้า
หากชอบรับประทานควรจะทำให้สุกก่อน
จะสามารถลดสารที่ทำลายวิตามิน บี หนึ่ง ได้ในระดับหนึ่ง
และอาหารจำพวกพืชผักเช่นใบชาใบเมี่ยงหมากพลู
ก็จะมีสารที่ทำลายวิตามินบีหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ
สำหรับโรคที่อาจจะทำให้ร่างกายขาดวิตามินบี
จนนำไปสู่โรคเหน็บชาได้นั่นก็คือ
พิสุราเรื้อรังท้องร่วงตับแข็งโรคเครียด
และโรคที่ทำให้ต่อมไทรอยด์ทำงานหนัก

นอกจากนี้หญิงที่มีครรภ์บางคนอาจเกิดภาวะขาดวิตามิน บี หนึ่ง ได้เช่นเดียวกัน

วิธีการสังเกตว่าตนเองเป็นโรคเหน็บชาหรือเปล่านั้นง่ายๆครับ ถ้าหากว่ามีอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย เบื่ออาหาร ท้องผูก ท้องอืด ชาที่ปลายมือ ปลายเท้า เป็นตะคริวบ่อย ปวดน่อง แขน
ขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงนะครับปัสสาวะน้อยให้ไปพบแพทย์ทันทีครับ
หากรักษาไม่ทันอาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้
และหากพบโรคนี้ในเด็กทารกอาจเสียชีวิตได้ภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงครับ